ไทยรัฐเธียเตอร์พลิกยุทธจักรชอบาเทอร์
เดือนมีนาคม เฉือนคม
ปนรัก
วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคม ความรักในหอแดง
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม คมเฉือนคม
คมชัดตระการตา เวลาใหม่ สิบเอ็ด โมง